สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะ
วันนี้เป็นวันโคนมแห่งชาติใครอยากร่างกายแข็งแรงเนี่ย
อย่าลืมดื่มนมเพิ่มแคลเซียมค่ะส่วนสภาพอากาศในประเทศไทยนะคะ
หลายคนบอกว่าโอ้โหร้อนเหลือเกินค่ะตอนกลางวัน
แต่ยังคงมีสองภูมิภาคนะคุณผู้ชมที่ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักอยู่

เนื่องจากในตอนนี้นะคะมีกระแสลมฝ่ายตะวันตกพัดปกคลุมภาคเหนือ
ทำให้มีจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักค่ะ
นั่นก็คือจังหวัดเชียงรายพยาวลำพูนแพร่ลำปางและน่านค่ะ
ในขณะเดียวกันภาคใต้นะคะมีฝนตกได้ในบางพื้นที่
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ Isolated thunder shower and gusty wind are forecast above areas of Thailand, and people should be aware of severe condition, keeping off outdoor places and large trees and light rains is